เขาลงไปดำน้ำที่เกาะราชาใหญ่

ปรากฏว่าเขาจมน้ำเสียชีวิตพร้อมกับครูฝึกที่เป็นคนไทยค่ะ
คือลงไปนอนอยู่ก้นทะเลเลยความลึกประมาณสักสี่เมตรได้นะคะ

แต่สุดท้ายเสียชีวิตทั้งคู่เลย
นักท่องเที่ยวแล้วก็ครูสอนดำน้ำที่เป็นคนไทยด้วยนะคะ
เขาบอกสาเหตุเบื้องต้นมันมาจากตัวครอบออกซิเจน
มันหลุดแล้วนักท่องเที่ยวก็เลยตกใจ

นี่ค่ะเป็นวินาทีที่เจ้าหน้าที่เร่งปั๊มหัวใจช่วยชีวิตนายโช
เป็นนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีวัยสามสิบเจ็ดปี
แล้วก็นายพงศธรหมาดนุ้ยวัยสามสิบสี่ปีครูสอนดำน้ำ
ที่สองคนจมอยู่ในทะเลบริเวณอ่าวหลาที่เกาะราชาใหญ่ตำบลราวัยค่ะ
สอบสวนเบื้องต้นเนี่ยนะคะตำรวจสพฉลองบอกว่า
เช้าเมื่อวานนี้วันที่สิบเก้าตุลาคมนะคะ
นายโชว์พร้อมกับเพื่อนสี่สิบคน
ก็เดินทางนั่งเรือไปชมความงามของท้องทะเลอันดามันที่เกาะราชาใหญ่
แล้วก็ดำน้ำชมปาการังคือดำน้ำลึกแบบสกูบ้าไดวิ่ง
มีนายพงศธรเป็นครูสอนดำน้ำประจำทริปท่องเที่ยวนี้ค่ะ
ซึ่งทริปนี้เนี่ยเป็นการดำน้ำที่มีความลึกไม่ความลึกไม่เกินเจ็ดเมตร

เบื้องต้นเนี่ย รู้มาว่าขณะที่นายโชลงไปดำน้ำ
ปรากฏว่านายโชน่าจะตกใจทำตัวครอบออกซิเจนหลุด
ก็คือมันจะมีที่ที่คาบออกซิเจนนะคะที่อยู่ในปากเวลาดำน้ำเนี่ย
แล้วก็คือจะช่วยเหลือกันแหละ
บางทีมันไม่มีสติแล้วเนี่ยก็เลยพากันจมลงไปทั้งคู่
โดยที่นายพงศธรเองก็พยายามจะช่วยพาขึ้นมาเหนือน้ำนะคะ
แต่สุดท้ายแล้วกลายเป็นว่าหมดสติกันทั้งคู่จมลงไปที่ก้นทะเลนะคะ
ผู้เห็นเหตุการณ์ก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้นำไปลงไปช่วยนำตัวกลับขึ้นฝั่ง
แล้วก็ส่งโรงพยาบาลแต่ก็อย่างที่บอกว่าสุดท้ายแล้วเสียชีวิตทั้งคู่นะคะ
ก็ต้องแสดงความเสียใจด้วยกับทั้งสองครอบครัวเลย